พาคุณผู้ชมไปดูการนวดมดลูก

นี่เป็นการนวดมดลูกแบบโบราณนะคะ
ไปดูกันว่าเขาโกยมดลูกกันยังไง
ค่ะ เออ
กัน ปึ๊บ ปึ๊บ อืด อึ๊บ อย่าติดตามตัวตำรวจจ้าเลยที่ลูกว่าอ๋อ โอ้ เออ อ๋อ โอ้ โหโอ้ยเห็นแล้วแบบว่าคือมันดูมันมันเจ็บแทนอะ

มันเหมือนแบบว่ามือนะคะมันต้องแบบเหมือนควักเข้าไปเพราะมดลูกมันอยู่ข้างในใช่ไหม
อันนี้ผมไม่ได้ทะลึ่งนะแต่ผมพูดตรงนะ
มันเหมือนกับเอาลำไส้ดันขึ้นมา
ใช่ใช่ค่ะเขาถึงเรียกว่าโกยมดลูกไงคะ

แต่เชื่อว่าการนวดแบบนี้คือมันจะเจ็บจริง
แต่ว่าพอนวดเสร็จแล้วมันจะโล่ง
เห็นเขาบอกว่ามันเป็นวิธีที่ช่วยให้มดลูกแข็งแรง
มันเป็นศาสตร์การแพทย์ แบบแผนตะวันออกนะคะซึ่งตามตำราแพทย์แผนไทยโบราณ
เขาเชื่อว่าการนวดแบบนี้จะทำให้เลือดนี้ไหลเวียนดี
ไหลเวียนไปเลี้ยงมดลูกท่อรังไข่แล้วก็รังไข่ได้ดี
ส่งผลให้พวกกล้ามเนื้อมดลูกเนี่ยแข็งแรงกระชับมดลูกที่หย่อนคล้อย
ให้กลับมาอยู่ในตำแหน่งเดิมอันนี้น่าจะเหมาะกับผู้หญิงที่เหมือนกับว่า
เคยเคยตั้งคันมีบุตรแล้วก็มดลูกมันหย่อนคล
พคุณต่างเนี่ยเหมือนพวกอาหารเสริมอะไรที่เคยได้ยินเลย
แล้วก็มีอีกนะจะทำให้สบายจากการนวดนะ
ทำให้ร่างกายนี้หลั่งฮอร์โมนแห่งความสุข อ่า
ช่วยลดความเครียดแล้วก็ลดความเจ็บปวด
บรรเทาอาการปวดหัว ปวดกล้ามเนื้อปวดประจำเดือนได้ด้วย
คุณผู้ชมที่สนใจนะครับโทรมาตอนนี้ที่หมายเลขโทรศัพท์

ไม่มี นึกว่ามาขายของ
ไม่มีอันนี้เป็นการนวดแผนโบราณนะคะ
ซึ่งปัจจุบันหมอนวดที่นวดแบบนี้ที่นวดได้นวดเป็นเนี่ยหายากมาก
ก็คือคุณลุงท่านนี้แล้วเป็นผู้ชายด้วยนะเนี่ยที่นวด
ชื่อคุณลุงสมานนะคะเป็นชาวบ้านหัวโนนเปลือยจังหวัดกาญ
กาฬสินธุ์นะคะ อ่า กาฬสินธุ์นะ

ใช่ค่ะแล้วก็มีวิชาการโกยมดลูกเนี่ยจากผู้หญิงมาหลายคนแล้วนะ
ผู้หญิงที่มานวดกับท่านเนี่ยก็คือส่วนมากก็จะแบบปวดประจำเดือน
ประจำเดือนมาไม่ปกติคุณลุงก็จะนวดให้
เห็นคนที่เขามาถ่ายคลิปไว้เนี่ยนะเขาบอกว่าเขามานวดสามครั้งแล้วนะ

ซึ่งค่าบริการ แล้วแต่จะให้
แล้วแต่เหรอ โอ้ย
ก็แบบว่าแล้วแต่จะให้ซึ่งคุณลุงก็ไม่ได้เรียก ราคาค่างวดอะไร
แล้วแต่จะให้นะคะซึ่งคนที่เขาไปนวดมาบอกว่ามานวดมาสามครั้งแล้ว
ประจำเดือนที่มาไม่ปกติตอนนี้ก็มาเป็นปกติ เหรอ
มันก็น่าจะมันน่าจะเป็นศาสตร์ของทางทางโบราณนะคะ
แต่ว่ายังไงก็ตามทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าใครมีปัญหาก็อยากจะให้ไปพบแพทย์แผนปัจจุบันก่อน
นะคะเพื่อความแบบปลอดภัยอะไรประมาณนี้นะคะ
คุณเหม๋ยลี่อยู่นี่เด้อ

อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์